วันที่ยี่สิบสี่มีนาคมจะผ่านพ้นไปแล้วนะคะ
แต่ว่าสิ่งที่มันปรากฏตามสื่อต่างผ่านออกมา

ที่อาจจะมีคำถามตามมาเยอะนะคะ
ยิ่งท่านแถลงข่าวก็ยิ่งมีคำถามตามมา
ทีนี้วันนี้สื่อก็นำเรื่องนี้ไป
สอบถามนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุจันทร์โอชานะคะ
วันนี้ไปเป็นประธานมอบเกียรติบัตรแล้วก็เข็มเชิดชูเกียรติ
ให้กับข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้า
วันนี้วันข้าราชการพลเรือนใช่ไหม
สื่อก็เอาประเด็นนี้ไปถามด้วยนะคะ
คำถามก็คือว่าการทำหน้าที่ของก
กตนายกรัฐมนตรีบอกว่ากกตเขาก็ชี้แจงก็ฟังเขาบ้าง
อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการล่ารายชื่อถอดถอนกรกต.
นายกบอกว่าก็เป็นไปตามกระบวนการอย่าทำอะไรให้มุ่น
ให้มันวุ่นวายไปมากกว่านี้เลยนะคะคุณผู้ชมฟังเสียงนายกกันหน่อยค่ะ เคยบอกไว้แล้วการที่ประชาชนจะมีส่วนร่วมในการทำงานต้องเข้าใจระบบระเบียบราชการเข้าใจในกระบวนการธรรมเขาบ้างว่าเขาเป็นอย่างไรเขามีหน้าที่อย่างไรขั้นตอนตรงไหน
ก็เสนอไป แต่ขั้นตอนในการพิจารณาเป็นเรื่องของศาลไม่ใช่เหรอ นะ อย่าให้มันวุ่นวายมากกว่านี้เลย ไม่รู้พอแล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่เอาคุณก็รู้อยู่แล้วนี่ คุณรู้อยู่แล้วทั้งหมด ก็ยังเครียดเหมือนเดิมนะคะทีนี้มาดูพรรคพลังประชารัฐกันหน่อยนะคะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ก็มีการเรียกประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์ทางด้านการเมือง มีความเห็นเรื่องของการล่ารายชื่อถอดถอนคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.จากนายสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์เลขาธิการพรรคบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยกกต.ต้องมีการชี้แจงเรื่องของข้อกังขาต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะเช่นเดียวกับทางพรรคเองที่ก็เคยเรียกร้องให้ชี้แจงข้อสงสัยในการเลือกตั้งครั้งนี้ที่ผู้สมัครสสของพรรคเข้าร้องเรียนกับกกต.กว่าสิบ
นอกจากพักพลังประชารัฐแล้วค่ะวันนี้พักเพื่อไทยเนี่ยค่ะ
บรรดาแกนนำนะเขามีการตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันด้วยนะคะ
เนี่ยคุณโพคินพลกุลนะคะก็มีการแถลงข่าว
นำโดยหัวหน้าพักแถลงเรียกร้องให้กรกตเปิดเผยคะแนนของหน่วยเลือกตั้งโดยเร็วที่สุด
เพื่อพิสูจน์ว่าตัวเลขที่กรกตแถลงถูกต้องหรือเปล่า
แล้วก็จำนวนบัตรที่เพิ่มขึ้นมาจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า สี่ ล้านใบ

รวมถึงขอให้เปิดเผยวิธีการคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อที่ถูกต้อง
หลังจากที่มีกระแสข่าวบอกว่า
อาจจะมีการคำนวณคะแนนแล้วก็จัดสรรที่นั่งสอสอให้แก่พักขนาดเล็กจำนวนมาก
ซึ่งอาจจะส่งผลถึงการรวบรวมเสียงเพื่อจัดตั้งรัฐบาล
คือก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าพัก สามหมื่น สามหมื่นสาม เนี่ยก็ได้จำนวนสสแล้ว
แต่ถ้าเกิดว่าตามหลักจริงถ้าเกิดว่าไปเปิดดูในรัฐธรรมนูลจริง
เพื่อไทยเขาบอกว่าต้องได้คะแนน เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนนถึงจะได้สสหนึ่งคน
เพราะฉะนั้นพักที่ได้น้อยกว่า เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ก็ไม่ควรได้ไหม
แล้วคำถามคือจะได้ได้ไงพักเล็ก
ค่ะ อันนี้เป็นความเคลื่อนไหวของพรรคเพื่อไทยแล้วก็พรรคพลังประชารัฐ
ที่เขามีความเคลื่อนไหวแทบจะรายวันอยู่แล้วนะคะ
ส่วนพักนี้พักชาติพัฒนาเป็นความเคลื่อนไหวครั้งแรก
หลังจากการเลือกตั้งเสร็จสิ้นลงไปนะคะ
นายสุวัสดิลิปตะพัลลภค่ะมีการเรียกพบปะจิบน้ำชากับกรรมการบริหารพรรคเป็นครั้งแรกนะคะ
บอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนและประเมินข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้น
นายสุวัสดิ์เนี่ยพอใจกับภาพรวมนะคะแม้ สิ่งที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยมันจะต่ำ มันจะต่ำ
คือได้สิ่งที่ได้มาเนี่ยมันต่ำกว่าเป้าที่ตั้งไว้ก็คือสามที่นั่งเนี่ยนะคะ
พร้อมพูดถึงการล่ารายชื่อเพื่อที่จะถอดถอนกรกต.
พักชาติพัฒนาไม่ได้กังวลเรื่องเกี่ยวกับการนับคะแนน
และจากนี้ต้องจับตาใบเหลืองใบแดงและใบส้ม
ส่วนผู้สื่อข่าวถามว่าวันนี้เป็นการพูดคุย
เกี่ยวกับเรื่องของจะไปรวมกับฝากฝั่งไหนหรือเปล่า

เรื่องนี้เดี๋ยวเก็บไว้คุยกันหลังผลการเลือกตั้ง
ในหลายข้อเรียกร้องนะคะตอนนี้ก็ยังไม่มีการชี้แจงออกมาจากกกตนะคะ
มีเพียงนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตที่ระบุว่า
มีการเรียกร้องในโลกโซเชียลมีเดียนะคะรวมถึงกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง
เขาก็ไปร้องเรียนที่กรกตไปส่งหนังสือบอกว่า
อยากให้มีการเลือกตั้งใหม่ในบางจุดในบางพื้นที่ที่พบปัญหาทุจริตค่อนข้างชัดเจน
กกตบอกว่ายังไม่ได้ระบุว่าจะมีการสั่งเลือกตั้งใหม่ในหน่วยเลือกตั้งใด
ในเขตใดเกิดขึ้นในตอนนี้แต่กำลังเร่งพิจารณาอยู่นะคะในหลายกรณี
และจะแถลงความคืบหน้าให้ฟังค่ะ